สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบโลกตลอดทั้งวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
แล้วก่อนอื่นเราจะไปติดตามสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายนะครับ
โดยสถานการณ์ด้านประตู ห้า ที่วัดพระธรรมกายริมถนนคลองหลวง
เรียบคลองแอนเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ตำรวจนะครับ
ยังคงเสริมกำลังกันอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มพระสงฆ์
เข้าประตูห้าเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณอรยาโภจา
รายงานสดมาจากริมถนนคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
ค่ะกำลังตำรวจทหารนั้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
กำลังอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะคะ
เพื่อป้องกันความอ่อนล้าของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติกับกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายอย่างละมุนละม่อมด้วยค่ะ
ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจากตำรวจภูทรจังหวัดและตำรวจตระเวนชายแดน
เข้าเสริมกำลังเพิ่มประตูห้า
ขณะเดียวกันนั้นได้นำรถควบคุมผู้ต้องหานะคะมาปิดทางเข้าออกประตูห้าทั้งสองฝั่งค่ะ
เพื่อปิดการเข้าของกลุ่มมวลชนที่จะเดินทางมาสมทบนะคะ
ขณะที่ตำรวจตระเวนชายแดนกองกำกับการที่สิบเอ็ดเดินสำรวจบริเวณใต้สะพานทางข้ามคลองค่ะ
และเดินไปสมทบกับกำลังทหารจากกองพันธหารปืนใหญ่ที่สิบสอง
กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ซึ่งตั้งแถวสกัดแนวกั้นอยู่บริเวณฝั่งด้านหน้าตลาดสดนะคะ
ตรงกันข้ามกับประตูห้าของวัดพระธรรมกายค่ะ
ซึ่งก็ตั้งแถวมาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ยังคอยดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ปักหลักสวดมนต์อยู่ที่บริเวณตลาดสดฝั่งตรงข้ามกับประตูห้าด้วยค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะเคยพยายามที่จะเดินเข้ามาขอเข้าทางประตูห้า
เพื่อเข้าไปยังพื้นที่ด้านในของวัดพระธรรมกายค่ะ
จนเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะและตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็มีกลุ่มบุคคลนั้นเดินมาขอเข้าไปอย่างพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นไม่อนุญาตนะคะเพราะว่าพื้นที่จุดนี้
เป็นจุดที่ปิดตายและไม่ให้ผู้ให้ใครเข้าออกค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคืนที่น่าสังเกตค่ะว่ามีการวางกำลังมากกว่าคืนที่ผ่านมานะคะ
โดยได้ถอนรถไฟส่องสว่างออกไปจากบริเวณประตูห้าค่ะ
และได้นำรถตำรวจนั้นมาปิดกั้นเพิ่มเติมด้วยนะคะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจตระเวนชายแดนจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งหนึ่งนั้นนำกำลังพลนั้นขึ้นไปยังรถหกล้อนะคะ
แต่ว่ายังไม่ทราบพิกัดนะคะว่าได้เดินทางออกไปยังจุดใดค่ะซึ่งก็นำออกไปประมาณสองคันรถค่ะ
ค่ะเหลืออีกเพียงยี่สิบห้าชั่วโมงนะคะก็จะครบกำหนดในการประกาศจากของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะว่าขอเวลาเจ็ดวันค่ะ
ในการที่จะบังคับใช้กฎหมายมาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกายนะคะวันพรุ่งนี้ต้องติดตามสถานการณ์ค่ะว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นจะมีปฏิบัติการอย่างไรค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่ประตูห้าวัดพระธรรมกายอารยาโพจารายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอารยาครับ